ไปต่ออีกเรื่องอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะ

แต่ว่าเรื่องนี้เราก็อยากจะส่งกำลังใจให้จริงนะคะ

หลังจากที่คุณแม่ของคุณแจซอนคุณแม่มุกดานะคะ

ไม่ได้เจอลูกสาวมานานถึงแปดเดือนแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณแม่ก็มีความเคลื่อนไหวนะคะ

ภาพที่คุณแม่โพสต์นั้นก็ล้วนเป็นภาพครอบครัว
พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกขณะที่บาง
ก็มีแฟนหนุ่มของลูกสาวอยู่ร่วมเฟรมด้วย
ซึ่งก็มีคนสนิทนะคะเข้ามาโพสต์ข้อความให้กำลังใจครอบครัวกันมากมายเลยล่ะค่ะ
ขณะที่น้องสาวนะคะของคุณ คุณแจซอนค่ะก็ได้โพสต์ข้อความเห็นใจที่ให้กับครอบครัวค่ะ

ตัวเธอเองสนิทกับพี่สาวที่สุดนอนห้องเดียวกันคุยกันทุกเรื่อง
แต่ตลอดระยะเวลาที่พี่สาวออกจากบ้านไปจนมีข่าวว่ากำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอดนั้น
เธอก็ไม่เคยได้เจอเลยค่ะแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ยินแม้กระทั่งเสียง
และที่สำคัญเธอเป็นห่วงสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ที่มีโรคประจำตัวด้วยค่ะ
สั้นค่ะหนูโอเคนะคะแล้วก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนค่ะ
ของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ห่วงความรู้สึกของคุณแจซอนด้วยนะคุณ
เพราะว่าตอนนี้ท้องแก่อยู่คนท้องห้ามเครียด
ใช่แล้วคุณนะคะแล้วก็เป็นห่วงคุณพ่อด้วย
เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องหัวใจด้วยนะคะ
ก็อยากจะให้ทุกคนมาคุยกันนะคะเราก็ส่งกำลังใจด้วยค่ะ